ผู้บัญชาการทหารบกนะครับยืนยันว่างบประมาณในการจัดซื้อรถเกาะยางล้อเนี่ย
ถือว่าเป็นไปตามแผนพัฒนากองทัพมูลค่า สองพันสามร้อย ล้านบาท
แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่า สาม ปีของยุคการบริหารโดยคสช. เนี่ย
ได้อนุมัติงบประมาณสำหรับการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไปแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ตลอด สาม ปีที่ผ่านมารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อนุมัติงบประมาณให้กับกองทัพ
จัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ไปแล้วกว่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
และเตรียมจัดซื้อในระยะที่ สาม อีกจำนวน สิบเอ็ด คัน
สามารถทำความเร็วบนถนนสูงสุด ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และทำความเร็วขณะลอยตัวในน้ำ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีระบบอาวุธติดป้อมปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร
พร้อมกับปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร
มีอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถัง
ที่ผ่านมาทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหม
วิจัยและสามารถผลิตรถเกาะล้อยางแบบ แปดคูณแปด
คอรมอลได้อนุมัติจัดซื้อไป
สามารถบรรทุกกำลังพลได้ครั้งละ สิบสอง นาย
และราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทเท่านั้น

พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่า
จากสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้เป็นไปตามแผนพัฒนากองทัพ

จากนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกจะเดินทางมาไปพูดคุยกับจีน
เพื่อลงนามอนุมัติจัดซื้อไม่เกินช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้
พิจารณาทั้งของจีนของรัสเซียแล้วก็ยูเครน มีการส่งคณะกรรมการไปดูเปรียบเทียบกันทั้งทั้งทั้งด้านราคาคุณภาพและการการส่งกำลังบำรุงนะครับขณะนี้ ในคณะกรรมการทั้งหมดก็ได้สรุปว่าของจีนเหมาะสม ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะต้องซื้อของจีนเป็นไปตามสภาวะ สถานการณ์ในปัจจุบัน
เช่นเดียวกับพลตรีคงชีพตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหม
โดยทางจีนได้สนับสนุนการจัดสร้างโรงซ่อมบำรุงตามนโยบายความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ที่ถือว่าเป็นการต่อยอด และเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการทหารร่วมกันอีกด้วยครับ